ส่วนของกรณีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันก่อน
พอมีคำสั่งคสช.ที่อาศัยอำนาจตามมาตรา

ว่าให้พักราชการชั่วคราวไม่มีค่าตอบแทน

คนก็ต้องย้อนกลับไปถามว่าสาเหตุคืออะไร

เพราะว่าต้องยอมรับว่ามีหลายโครงการจริงนะคะ

แล้วก็ต่อเนื่องจากรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเหลาเพชร
ก็ต้องยอมรับว่าหลายโครงการนับกันไม่ถ้วนจริงๆเดี๋ยวเราไปดูเรื่องนี้จากรายงาน
ค่ะ เนื่องจากงบการท่องเที่ยว ไม่เพียงพอ ผมก็ใช้อำนาจผมครับ ถูกต้อง ผมถือว่าเป็น เรื่องจำเป็นที่จะต้องทำตามอำนาจผมครับ และถ้าสตง มีปัญ

ให้คำแนะนำตั้งแต่ต้นครับ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ว่าราชการกรุงเทพมหานครออกมายืนยันกรณีโครงการค่าใช้จ่ายในการประดับตกแต่งไฟฟ้า
ในวงเงิน สามสิบเก้าล้านห้าแสนบาท ในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพัน
ว่าเป็นนโยบายที่ถูกต้องจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
ส่วนสาเหตุที่ต้องนำงบฉุกเฉินมาใช้แทนงบปกตินั้น เนื่องจากถูกตัดงบด้านการท่องเที่ยว
เหลือเพียง ห้าสิบ ล้านบาท จึงมีความจำเป็นและยืนยันเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมา
คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือคอตงมีมติเอกฉันว่า
โครงการประดับตกแต่งไฟฟ้าเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวส่อทุจริต
หลังพบว่ามีพฤติกรรมหัวราคาและนำมาซึ่งความเสียหาย
น่าเชื่อว่ามีการทุจริตซึ่งมีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเก้าคน
โดยหนึ่งในนั้นคือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
โดยมีความผิดปกติที่เอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชนผู้รับงาน
ส่งผลเสียหายต่อระบบการเงินและการคลังของแผ่นดิน
พฤติการที่เกิดขึ้นครั้งนี้น่าเชื่อว่าทุจริตนะครับ
ก็อยู่ในความรับผิดชอบนะครับอยู่ในความรับผิดชอบของ ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
บวกกับ มีผู้บริหารที่เป็น ข้าราชการระดับสูงเนี่ย
อย่างน้อยอีกสองท่านรวมทั้งคณะกรรมการที่มีบทบาทหน้าที่ในการ
กำหนดในเรื่อง ที โอ อาร์ ซึ่งก็เป็นระดับเจ้าหน้าที่นะครับ
นอกจากนี้ยังมีโครงการปรับปรุงห้องทำงานผู้บริหารกรุงเทพมหานคร
ในงบประมาณ สิบหกล้านห้าแสนบาท ที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
โดยเฉพาะสเปคเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งที่กำหนดมีราคาแพงเกินจริง เช่น โต๊ะอาหารราคาหลักแสนบาท
ที่สำคัญคือมีการปรับปรุงก่อนการประกวดราคาผู้รับเหมาในภายหลัง
ซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่มาของคำสั่งระงับการปฏิบัติราชการของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานครแจ้งว่า
นางผุสดีตามไทย รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
จะปฏิบัติหน้าที่รักษาการแทนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
มีผลนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แม้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์จะเหลือระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งอีกเจ็ดเดือนก็ตาม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน